ส่วนทีมวอเล็กบอลนะครับวอเล็กบอลชายของเรายังแข่งขัน
แล้วก็ลงเล่นเอาชนะเวียดนาม สามต่อ สอง เซต
มีโอกาสเล่นในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ต่อครับ

สำหรับทีมชาติไทยกับเวียดนาม
เอาชนะ สามสอง ครับในรอบแรก
ซึ่งครั้งนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ยจะได้อันดับเก้านะครับ
โอ้โหเราก็เล่นสนุกสูสีเวียดนามก็สู้ได้ดีครับ
สุดท้ายเนี่ยไทยยังชนะปิดเกมได้อีกครั้งครับ สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า สิบแปด สิบแปด

แล้วก็เซตที่สี่เนี่ยนะครับไทยแพ้ สามสิบเจ็ด สามสิบเก้า นะครับ
แล้วกลับมาชนะ สิบห้าต่อสิบ ในเซตตัดสินครับ
ทำให้เวียดนามเนี่ยจบรายการที่อันดับเก้าแน่นอนแล้ว
ส่วนทีมไทยไปลุ้นเล่นต่อในรอบจัดอันดับห้า
คู่แข่งรอบต่อไปของไทยก็คือเกาหลีใต้ชุดสีขาวที่เอาชนะออสเตรเลียไปครับ
ส่วนคู่จะถ่ายทอดนะครับทาง ยูทูบ ไทยรัฐวันนี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นเกมรอบรองชนะเลิศระหว่างกาตาร์กับญี่ปุ่น
สามารถชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ